กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างยืนยันนะครับ
แม้ที่ผ่านมาจะเสนอผลตอบแทนสูงถึงรายละ แปดพันห้าร้อย บาท

เพราะกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์เขามองไว้แบบนี้คุณ

เหตุวุ่นวายเหตุทะเลาะเหตุปะทะ

เหตุถกเถียง ใช่ เหตุมองหน้า
เพราะว่าเป็นปัญหากันบ่อยครั้งนะครับ

หลีกเลี่ยงการยั่วยุและละเว้น
การตอบโต้ความรุนแรงในทุกกรณีครับ
ขับขี่ที่ฝ่าฝืนจะถูกระงับแอคเคาน์เลยนะ
ส่วนมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนั้นนะครับ
อยู่ระหว่างรอข้อสรุปจากกรมการขนส่งทางบก
ในการหามาตรการที่เหมาะสมต่อไปครับ
อกจากนี้ยังสนับสนุนให้วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เมื่อขับครบเจ็ดรอบในเจ็ดวัน
พร้อมกับรับข้อเสนอพิเศษได้เลย
ในกิจกรรมประจำเดือนไม่ว่าจะเป็น
แนะนำวินรถจักรยานยนต์เพิ่มรับเพิ่มแปดร้อยบาท

ก็รับเงินเพิ่มไปนะครับ
และสูงสุดถึง แปดพันห้าร้อย บาทให้คุณ

มาสักสิบหัวยี่สิบหัวโอ้โห
แต่ว่าได้รับสูงสุดแปดพันห้าร้อยบาท

นะครับล่าสุดมีผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
เพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า สองพัน คน
เขาแถลงการแล้วเขาบอกข้อมูลมาแบบนี้
แต่ทางด้านของนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

ท่านนายกเฉลิมช่างทองมาดัน

เนื่องจากเปิดให้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล
เข้ามาให้บริการได้เช่นเดียวกับรถจักรยานยนต์สาธารณะ

นี่แหละฮะเป็นจุดที่ทำให้พี่วินเขาก็บอก

สมมุติคุณจะเอาแบบจักรยานยนต์ป้ายดำป้ายขาวเนี่ย

จตนาดีจริงๆ คุณก็ต้องให้ Grab ของคุณเป็นป้ายเหลืองด้วยกันทั้งหมด แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าป้ายเนี่ยกว่าจะได้มาต้องตรวจประวัตินะป้ายเหลืองเนี่ยนะต้องมีใบขับอ๋อครับค่ะ
ไม่ใช่ให้ใครเข้ามาทำก็ได้
ก็เลยมองว่ามันยังเป็นการเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับ
ทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างส่วนใหญ่